รุ่นสู่รุ่นเขาส่งไม้ต่อกันมาแบบนี้
แต่พอถึงรุ่นลูกหลังมาไม่ได้รับไม้ต่อจากคุณพ่อคุณแม่
บอกเลยว่าลูกไม้อาจจะไม่ได้ตกใต้ต้นก็ได้จะมีครอบครัวไหนกันบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ
ขอออกสตาร์ทกันเลยนะคะที่บ้านแรกค่ะสำหรับครอบครัวปุณกัน
ครอบครัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อยู่บนถนนสายการเมืองมาอย่างยาวนาน
เกือบเจ็ดทศวรรษนะคุณผู้ชมตั้งแต่รุ่นคุณปู่เขาเลย
ก็ลงมาถึงรุ่นคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกันนะคะก็คืออดีตรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล
แล้วก็ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเลือกตั้งล่าสุดเนี่ยก็เข้าร่วมทีมกับพรรคภูมิใจไทย
พี่บีเป็นสามีของนางเอกระดับตำนานอย่างพี่นุษบานะ
แต่พอมาถึงรุ่นของลูกชายนะคะลูกชายคนโตอย่างน้องปุ่นเนี่ยน้องปุ่นปุณกัน
ฉีกแนวเลยเลือกเดินตามความฝันด้วยการเป็นว่าที่
คุณหมอหล่อค่ะแล้วก็นี่เลย
รับเสื้อกาวจากคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี
ไม่ได้เดินต่อตามทางที่คุณพ่อคุณปู่ปูทางกันมา
แต่ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว
จนคุณแม่นี่นะโอ้โหแม่นุษย์เนี่ย

ค่ะตามกันต่อเลยนะคะกับอีกบ้าน

นักแสดงสาวโฟกัสจีรกุลค่ะ

แล้วก็โลดแล่นเข้าสู่วงการด้วยฝีมือการแสดง

แต่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทราบนะคะ
ว่าเธอเองเนี่ยก็เติบโตมากับการเป็นทายาท

นะคะสกค่ะสามสมัยเลย
สมัยซ้อนเลยของพรรคประชาธิปัตย์
นอกจากโฟกัสจะไม่ได้เป็นลูกไม้ตกใต้ต้นตุ๊บแล้วนะ
ตามถนนการเมืองคุณผู้ชมค่ะ

แรงอยู่เหมือนกัน แต่สำหรับครอบครัวของโฟกัสนั้นการมองต่างมุมค่ะหรือว่าเห็นต่างก็ไม่ใช่ปัญหานะทุกคน ทุกคนอยู่ร่วมกันได้แบบอบอุ่นจ้าแบบ family อันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่หลายคน
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะมาต่อกันที่ยูทูบเบอร์สาวสวยนะคะแห่งบ้านคำสิงแฟมิลี่
น้องเบสรักวนีลูกสาวยอดกระตันยูนะคะ
ถือว่าเป็นอภิชาตบุตรของพ่อสมรักคำสิงก็ว่าได้นะคะ
ที่บอกเลยนะคะว่าเธอชัดเจนในความฝันมาตลอดค่ะ
นั่นก็คือการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงค่ะ
ซึ่งเบสเองนะคะก็ทำได้ดีในทุกบทบาทค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานร้องเพลงรวมไปถึงการเป็นยูทูบเบอร์
ที่มียอดผู้ติดตามสูงสุดถึงสามล้าน

แม้ว่าในปีนี้นะคะจะเป็นก้าวแรกสู่เส้นทางการเมืองของคุณพ่อนะคะ
นามพักพลังประชารัฐนะคะ
ถึงจะไม่สมหวังสอบตกในสนามเลือกตั้งที่ผ่านมา

ก็ไม่เคยผิดหวังกับความเป็นเด็กดีของลูกสาวคนนี้เลยสักครั้งล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่สายมูตัวแม่ของวงการค่ะอย่างพิธีกรฝีปากแซ่บคนสนิทเราเอง

มดดำคชาพาตันตระกูลคุณผู้ชมที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่า
ตระกูลนี้ไม่ธรรมดา ถือว่าเป็นสายแข่งทางการเมืองแบบส่งต่อรุ่นต่อรุ่นค่ะ
รวมถึงที่เป็นข่าวฮือฮาล่าสุดนะคะกับการย้ายกลับมาศพบ้านเก่าพักเพื่อไทยค่ะ
ตามคำขอร้องของลูกชายตัวจี๊ดค่ะอย่างพี่มดดำนี่แหละค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าสายการเมืองนั้นคงไม่ใช่จริตของพี่มดดำค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นถือว่าพี่มดดำเองก็เป็นลูกชายคนโปรดนะคะ
ที่คุณพ่อภูมิใจในความสามารถ
แล้วก็เป็นหลังบ้านที่คอยซัพพอร์ตให้คุณพ่ออยู่เสมอด้วยค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมา
แล้วเราก็ไปสัมภาษณ์พี่มดดำหลายครั้งแล้ว
มดดำก็บอกว่าแกฉันไม่ถนัดหรอกการเมือง

การเป็นพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่
การได้พูดคุยได้หยอกได้แซวกับพี่หนุ่มกัญชัย
ถือว่าเป็นแบบว่าสีสันในชีวิตพี่มดดำตอนนี้ที่สุดแล้วล่ะ

เจริญก็ยาวนานนะในสายการเมืองของพี่มดดำแล้วก็คุณพ่อนะ

คุณสุชาติคุณสุชาติ เขาเรียกพ่อน่ารัก
กันเขาซี้กันกับคุณพ่อเขา ได้ข่าวว่าก่อน
คุณสุชาติจะมาลงการเมืองเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ย